หนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของอุบัติเหตุนะที่เราพูดกันเป็นประจำทุกวันนะคะ
อุบัติเหตุบางครั้งเนี่ยมักจะเกิดจากความมักง่ายของคนที่คิดว่าตัวเองเนี่ยรีบจะพาไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะ
คืออย่างงี้คือหนุ่มคนนึงเนี่ยเขาขับรถจักรยานยนต์พยายามจะฝ่าทางกั้นรถไฟ อ่า
เพราะรีบหรือมักง่ายหรืออะไรไม่รู้คุณผู้ชมแล้วไม่กลัวอันตรายเลย
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงไปดูค่ะ
เนี่ยคุณไม่รู้ว่าเพราะรีบหรือว่าเพราะอะไรยังไง
ต้องมุดทางกั้นรถไฟไปแบบนี้เลยเหรอคะ
ดีนะคะคุณรถไฟยังไม่มาค่ะเพราะว่าถ้าเป็นจังหวะที่รถไฟมาทำยังไงคะ
เนี่ยเสียหลักอยู่ตรงนี้ทำยังไงอะคุณ
แน่นอนค่ะแล้วเราก็เห็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตรงทางกั้นรถไฟแบบนี้
บ่อยครั้งนะจริงเนี่ยคุณพี่เนี่ยรายเดอร์คนนี้เขาก็รีบไปช่วยเห็นไหมสองคนแล้วเนี่ย
มาช่วยเพราะว่ารถเนี่ยคุณบรรทุกของมาด้วยมันหนักแล้วพอคุณพยายามจะมุดเนี่ยมันเสียหลักไปไง
ก็เนี่ยมันทำให้เราเห็นถึงพฤติกรรมของคนขับที่ ขออนุญาตใช้คำว่ามักง่ายจริงนะ
เพราะว่าเขากั้นแล้วอะคุณก็ไม่ควรจะฝ่าไม้กั้นไปอะนะคะรอแป๊บนึงเสียเวลาอีกนิดนึงอะ
เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุดีกว่าโชคดีมากนะที่เหตุการณ์นี้ยังไม่ทันเกิดอุบัติเหตุอะไรร้ายแรง
เราก็ไม่ได้อยากให้เกิดอุบัติเหตุอะไรแต่ฝากเตือนเอาไว้เป็นอุทาหรณ์ขับรถขับขี่ไม่ว่าจะเป็นรถอะไรก็แล้วแต่นะคะ
ปฏิบัติตามกฎจราจรค่ะมันลดการเกิดอุบัติเหตุได้ทั้งต่อตัวเองและผู้อื่นด้วยนะ
อันนี้ก็ต้องชื่นชมพี่ๆที่เขาอยู่ใกล้ๆนะ มาช่วยกันนะคะคนละไม้คนละมือก็น่าจะเป็นอุทาหรณ์สอนใจให้หลายคนแหละที่ใช้รถใช้ถนนนะคะ มาช่วย กันค่ะครับ